คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องดราม่าเรื่องไฮโซโพกกับพี่อ้ำที่เลิกกันไป
แล้วก็มีไปถึงเรื่องของคุณแมท
ก่อนหน้านี้มีการติดตามข่าวกันมายาวนานแล้ว
มีอีกหนึ่งสาวที่เอาเป็นว่าติดพ่วงรากแหอยู่ในเหตุการณ์ด้วยละกัน
แหวนปวริสาค่ะเป็นอีกหนึ่งสาวที่อยู่ในกระแสข่าว
ว่าวงในวงลึกรู้ลึกรู้จริงท่ามกลางความสัมพันธ์ระหว่างคุณอ้ำแล้วก็ไฮโซโพก
นี่แหละเป็นคลิปที่กำลังจับมือกับพี่อ้ำเดินเล่นกันไป
มันจะไม่เป็นเรื่องเลยคุณผู้ชมถ้าไม่มีแคปชั่นที่ว่าเดินจับมือเป็นพี่น้องที่น่ารักที่สุดเลย
พร้อมกับแท็กไปที่พี่อ้ำ
ลงลักษณะแบบนี้คล้ายกับว่าพี่แหวนกำลังส่งสารอะไรหรือว่าแซะใครอยู่หรือเปล่าพี่
พอเจอตัวพี่แหวนเมื่อวานนี้เคลียร์กันยาวเลยค่ะ
แหวนบอกว่าตัวเองเนี่ยทราบเรื่องจากที่พี่อ้ำจบความสัมพันธ์กับพี่พกแล้ว
แต่ตอนนั้นฉลองปีใหม่อยู่ที่ออสเตรเลียนู่น
กลับมานัดเจอกันก็เลยลงสตอรี่แบบนั้นไป

ต้องการแซวเพื่อนสาวเฉย
แล้วก็ยืนยันตรงนี้ด้วยว่าคู่นั้นจบไป
เพราะว่าเหตุผลส่วนตัวไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามมาเกี่ยวเลยค่ะ
ในอนาคตก็แอบหวังใจเหมือนกันว่าอาจจะกลับมาคุยกันได้อีกครั้ง

เพราะว่าพี่อ้ำแล้วก็พี่พกเองก็เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ถ้าเลิกกันไปมันอาจจะกลับมาอีกก็ได้ไง
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่แหวนเคลียร์หน่อยค่ะ

แล้วคือตอนนั้นอะที่เหมือนจูงมือแบบไอ้แบบรักกันเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนจูงมือเล่นคือวันนั้นน่ะมันเป็นเหมือนแซวกันเอง
แล้วก็ออกตัวไปตั้งแต่วันที่คลิปลงแล้วว่า

เพราะฉะนั้นเนี่ยกับน้องคนนั้นเนี่ยก็คือ
หมายถึงว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกัน

แต่ว่าเลิกกันไม่ได้เกี่ยวข้องกับมือที่สาม

เราก็เลยบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนเรื่องมือที่สาม

แล้วก็พูดว่าไอ้ที่จะจับมือหรืออะไรหรือเลิกกัน
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับน้องคนนั้นอะไร
พี่แหวนบอกแหละว่าเราจะทำร้ายเพื่อนเราทำไม
คือพี่แหวนเองเนี่ยสนิททั้งไฮโซโพก

เขาเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกวนเดียวกันมานานแล้วเนาะ
อีกประเด็นนึงที่พี่แหวนบอกว่าตอนนี้
ให้พี่นักข่าวคุณพี่มาโฟกัสเรื่องนี้ดีกว่า
เรื่องที่แหวนอยากจะมีเบบี
ทั้งตัวเองและสามีเนี่ยอยากจะมีสักคนสองคนนะ

แต่ก็มีเรื่องที่ต้องระมัดระวังอย่างหนักเลย

แหวนเนี่ยอาจจะมีผลไปกระตุ้นมะเร็งเต้านม
แหวนเคยเป็นเมื่อยี่สิบปีที่แล้วคุณผู้ชม

ลองพยายามจนหมดไปหลากหลายล้านแล้วด้วยค่ะ
จนตอนนี้คุณหมอบอกว่าเอางี้

ไปสายมูดูไหมเผื่อน้องจะมาค่ะ

แล้วก็แบบเอามาลองมาทุกศาสตร์เลยละกัน

พี่ๆที่น่ารักก็ได้ส่ง list
ของที่ให้ไปมูมาเยอะมาก

ขอให้พี่แหวนแหวนสมหวังไวนะคะ

ทั้งสองอย่างควบคู่กันไปเลยนะคะ